คุณผู้ชมพูดถึงการเป็นอยู่กันเป็นครอบครัวสุขสรรค์นี่

เรียกว่าเฮฮาหลากหลายภาษามากจริงค่ะ

เขาทำกิจกรรมเยอะมากจริงนะคะ
และดูเหมือนครั้งนี้จะพากันไปขับรถเล่นแล้วค่ะ
และนี่คือต้นเหตุของคลิปที่พี่เวย์ปล่อยให้แฟนคลับได้ดูก็คือ
พี่เวย์เนี่ยโพสต์คลิปนี้แล้วก็เขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษว่า
แปลเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาไม่ใช่ ภาษาไทยบอกว่า ภาษาไทยภาษา
แค่จะไปขับรถเล่นเร่งให้เนี่ยแกโพสต์แบบนี้นะคะ
เล่นเร่งให้กูไปอาบน้ำพอเสร็จแล้วก็บอกว่ากูเร่ง
พี่เวย์ก็เลยถามไปว่าเสร็จแล้วนะจะไปยัง
แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังคำตอบที่พี่เวย์ได้รับจากคุณนานา
มันเป็นแบบที่อยู่ในคลิปนี้เลยล่ะจ้าไปฟังค่ะ
ตัวเสร็จแล้ว รอเมีย
เมียบอกให้รีบแต่งตัวแล้วก็

ไปยังอะ ไป
โอ้ย ถ้าอยู่แต่งตัวเสร็จเนี่ยนะก็คือว่าทุกคนจะต้องรีบ
หล่อแล้วก็จะรีบออกให้ทันที
ไม่ได้ดูสภาพคนอื่นว่าอยู่สภาพไหนเลย เสื้อมันหนา
ใช่ไหมมันร้อนก็เลยจะต้องรีดเพื่อนเขา
ถ้ามันร้อนอะมันแคบออกจากบ้านนี่หมายความว่า
ถ้ามันร้อนอะมันแคบออกจากบ้านนี่นะความว่า รีบอยู่ รอแป๊บ

คือหน้าสามีแล้วเสียงคุณเวย์เขาเป็นแบบเหมือนเย็นชา

เลยนะยาวใช่คือนางกำลังคว้านขนมครกอยู่แล้วมันร้อนพองมือคุณผู้ชม

แต่โทนเสียงแม่ดูเป็นของจริงมากเลยนะ

เมื่อกี้เห็นลูกเดินแตกแยกกันไปหมดเลย

เพราะว่าไม่ใช่แค่แม่นานาเขาจะบ่นสามีเนี่ย

นางสอนลูกเป็นภาษาใต้น่ารักมาก
คุณแม่ออกเสียงคำไหนลูกก็เขียนคำนั้นตามนะคะ
แล้วก็ยังให้แปลเป็นภาษากลางด้วย

กันนะ ภาษาไทยก็ยังเขียนไม่คล่องแม่ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนี่มีภาษาใต้อีกนะพี่แจ๊คนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมลีลากันนะคะสำเนียงของน้องบีน่าและบุ๊กลินนี่คือ number one
แดนสตออีหลี อันนี้มัน ไม่ใช่แหละ
One word. เป็นห่วง แล้วภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ เป็นห่วงภาษาอังกฤษว่าอะไร อืม เป็นห่วง Worry. And แปลว่าพูด and speak. โอ้โห เก่งอะ

เวิร์ดนะคะ พี่แจ๊คน่าจะได้คำนี้เซียนสุดวังเวิร์ด วังเวิร์ด

ลูกอย่างวะเนาะ แต่สำเนียงสองคนได้เลยนะ
ใช่นะคะเราได้อ่านเรียงความของน้องอยู่บ่อย

วิวค่ะรีวิวอะไรรู้ไหมจ๊ะ
รีวิวร้านทำผมค่ะ

ร้านทำผมนางฟ้าซาลอนก็คือ

อยากจะเชิญชวนพี่ป้าน้าอามาทำผมที่ร้านนี้ด้วย
เดี๋ยวไปดูลีลารีวิวของน้องแตงไทยกันซะหน่อยว่าจะน่ารักขนาดไหนจ้า
ของประเทศไทย มาได้เลยนะคะ นางฟ้าซาลอน ผมนุ่มเบาหัว สวยสลวยสวยเก๋
แช่น้ำแร่แช่น้ำนมนะคะ อบผมผมนุ่ม อย่าเพิ่งมานะคะ ขอให้รัฐบาลของประเทศไทยฉีด วัคซีนให้หมดก่อนนะคะ ถึงจะเปิดร้านหมดโควิดนะคะ อย่าเพิ่งมาตอนนี้ค่ะ
ได้ยินไหมคะว่าให้มาเมื่อไหร่รอ

มาที่ร้านนะคะโอ้ร้านนางฟ้าซาลอนมีอยู่จริงหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ที่รู้อยากผมนุ่มแต่ว่าต้องรอให้หมดโควิดก่อนนะเนาะ นี่จะไป
จะไปต้องฉีดวัคซีนก่อนนะจะมาเข้าร้านเขาต้องเอาใบฉีดสองเข็มก่อนนะเข็มเดียวไม่ได้
เพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยเด็กน้อย
พูดด้วยความเป็นห่วงแหละ ใช่ มีแต่คนฮาเต็มทั้งบ้านทั้งเมืองเลยโอ้ยตาย
อย่าว่าแต่หนูสงสัยเลยพี่ก็สงสัยเหมือนกัน